ซึ่งเข้ากับสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะร้อนระอุเลยทีเดียวนะคะ
เพลงเนี่ยบอกเลยเนื้อหาเจ็บช้ำน้ำใจจากคนรักเลย
หลายคนได้เห็นกันไปแล้วนะคะสำหรับการแชร์กันบนโลกโซเชียลนะคะ
คุณเพชรสหรัฐแล้วก็หญิงสาวคนนึงที่มีการพูดคุยกันแบบสนิทสนม
ลึกซึ้งกันเหลือเกินนะคะมีการส่งภาพคู่แสดงความสนิทสนม
พร้อมกับข้อความบรรยายสุดเจ็บช้ำคือคุณตั๊กกะแตนเป็นคนโพสต์ไว้

ฉันมีค่ามากพอค่ะถ้าจะต้องมาตบตีกับเมียน้อย
เพื่อแย่งผู้ชายคนนึงฉันไม่ทำค่ะฉันมีค่ามากพอ
อกจากนี้นะคะเธอยังโพสต์บทสนทนาที่เคลียร์กับสามี
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไว้แบบนี้ด้วย
พ่อทำหนูเจ็บแสบมากที่สุดในชีวิตและพ่อไม่ได้รู้สึกผิดแม้แต่น้อย
และพ่อก็พร้อมจะเดินออกไปจากชีวิตหนูเสมอ
วันนี้พ่อดังพ่อไม่รู้หรอกว่าคนที่รักพ่อจริงคือใคร
และวันนี้หนูได้คำตอบที่ชัดเจนที่สุดในชีวิตแล้ว
ทั้งที่หนูพยายามประคับประคองความรักของเรามาโดยตลอด
ปีที่อยู่ด้วยกันมามันไม่มีค่ากับพ่อเลยแม้แต่น้อย
กราบการขอร้องให้เลิกกระทำและพร้อมที่จะให้อภัย
และพ่อเลือกที่จะทำร้ายหัวใจหนูแบบยับเยินไม่มีชิ้นดี
ในเมื่อวันนี้คำตอบชัดเจนหนูก็จะสร้างความชัดเจนให้เช่นเดียวกัน
จากนั้นก็ตามมาด้วยอีโมจิรูปหัวใจสลายนะคะ
ขณะที่ด้านสามีก็ตอบกลับว่าไม่ควรมาเร่งร้าวตอนนี้
เพราะตอนนี้ต้องการแค่ตั้งหลักพักสมองทำงาน
แต่จี้มาตลอดเรื่องหย่าก็เลยต้องตอบ
กราบขอโทษหากสิ่งไหนที่ทำไปแล้วมันแย่
อันนี้คือทางฝั่งคุณสามีตอบคุณตั๊กกะแตนโชลดาไป
จากนั้นคุณตั๊กกะแตนก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งนะคะ
ด้วยการลบโพสต์แฉที่เธอไม่ได้โพสต์ไปก่อนหน้านั้นอืม

บอกว่าเมื่อกี้ไม่ไหวจริงคือมันสุดแล้ว
มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบตอนนี้ตั้งสติได้แล้ว
แล้วกันนะคะ ทั้งนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ได้รีบติดต่อไปหาทั้งคู่นะคะ
ผู้จัดการส่วนตัวของตั๊กกะแตนยืนยันว่านักร้องสาวไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ในตอนนี้
แต่ให้ดูการชี้แจงผ่านทางเฟซบุ๊กแทนค่ะส่วนคุณเพชรสามีก็ยังไม่สามารถติดต่อได้
แต่ก็ได้โพสต์แจงในเฟซบุ๊คแบบเดียวกันแป๊บเดียวแล้วก็ลบออกนะคะ
แต่ไม่ทันถึงแม้ว่าจะลบออกไปก็ไม่ทันเพราะว่ามีมือแคปที่ไวกว่านั้น
เขาบอกเอาไว้ว่าบอกว่าเป็นเพื่อนกันสนิทก็จะหยอกล้อกันแรง
ตัวเขาไม่โกรธอะไรเพราะอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงอยู่แล้ว
พอถึงเวลาทุกอย่างก็ปะทุขึ้นมา
แจงเป็นข้อว่าตัวเองทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้ว

เอาชื่อหลานแท้ของเขาไปขึ้นเขียงแทนบริษัทที่ล่ม
ที่ล้มสามตัดขาดจากเพื่อน
ถ้าไม่รับสายลูกน้องโดนด้วยทุกคน
ในบ้านเขาจัดการทุกอย่าง
แล้วทิ้งท้ายว่าฝากเป็นอุทาหรณ์รัก

ขอจบแค่นี้ใครอยากด่าเชิญครับ
อันนี้เป็นการโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊ค
ของทางด้านคุณสามีคุณเพชรสหรัฐนะคะ
คือจริงแล้วเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเพิ่งจะครบรอบ
การแต่งงานไปสองปีนี้เอง
และดิฉันเข้าไปดูในอินสตาแกรมของด้านคุณเพชรสหรัฐ
สามีของคุณตั๊กกะแตนโชลดา
ก็ได้มีการโพสต์รูปภาพนะคะครบรอบสองปี
เมื่อสี่วันที่ผ่านมาเขาโพสต์ภาพคู่
พร้อมกับบอกว่าวันนี้ครบรอบสองปี
ในการใช้ชีวิตบนถนนเส้นทางแห่งรัก
ขอให้ทุกอย่างจงดำเนินต่อไป
ด้วยความสุขและความเจริญรุ่งเรือง
จนชีวิตหาไหม้เพชรฮักแตน
เขาบอกไว้แบบนี้นะคะแล้วโพสต์นี้คุณผู้ชม
แฟนเพลงเข้ามากระหน่ำหนักมากนะคะ

บอกว่าทำได้ลงคอเหรอทำไมถึงทำกันแบบนี้
บอกว่าอย่าเล่นกับนักร้องลูกทุ่งขวัญใจมหาชน
ผลลัพธ์จะเป็นยังไงจุดคิดเอานะ
เออนะคะ ทีเดียวนะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมจากข่าวนี้ดิ มีการแบ่งทงแบ่งทีมกันแล้วตอนนี้
ฉันก็ไปอ่านย้อนรอยไปอ่านข่าวเก่านะคะ
บังเอิญค่ะคุณตั๊กกะแตนชนระดาค่ะ
ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐออนไลน์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
ยังไงบ้าง เมื่อปีที่แล้วเองนี่ไม่ไม่ผ่านมานี้อะเออเป็นยังไงคะ
บอกว่าเนี่ยถามว่าไว้ใจคุณสามีมากขนาดไหนคุณตั๊กกะแตนก็บอกไว้นะคะ
บอกว่าก็ไว้ใจนะแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ของฟรีมันมีเยอะไม่ไว้ใจคนอื่นด้วย
คนเข้ามาเยอะพี่แพทย์ก็เจอพี่เพชรเนี่ยก็เจอคนเยอะด้วย

คือต้องบอกว่าถ้าเราติดตามข่าวดีหรือว่าติดตามสิ่งที่คุณตั๊กกะแตนโพสต์เนี่ย
บอกเอาไว้ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่คุณเพชรเนี่ยกำลังดัง

คนที่เข้ามาเนี่ยมาหวังผลประโยชน์หรืออะไรหรือเปล่า

แต่ว่าโพสต์นี้โดนลบทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ

สถานการณ์ของคู่นี้จะเป็นอย่างไรต่อไป